คุณผู้ชมคะมาตามกันต่อดูความคืบหน้าในคดีของคุณตังโมนิดากันหน่อยนะคะ
หลังจากเมื่อวานนี้เนี่ยที่เห็นทางด้านของคุณปอคุณโรเบิร์ตเนี่ยเดินทางไปรายงานตัว
ก็วันนี้ถึงคิวของคุณแซนวิสาพัฒน์แล้วนะคะ
ก็เป็นการครบกำหนดรายงานนะคะรายงานตัวของคุณแซนค่ะ
ซึ่งก็แน่นอนว่าก่อนหน้านี้เพิ่งถูกแจ้งข้อหาไปนะคะ
ว่าประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็นี่ถือเป็นการรายงานตัวครั้งแรกของคุณแซนด้วยนะคะ
ได้ข่าวมาว่าคุณแซนเนี่ยน่าจะเข้ามารายงานตัวนะคะ
มาเจอกับเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองนนท์เนี่ย
สักประมาณช่วงบ่ายโมงอันนี้เดี๋ยวเราก็จะตามความคืบหน้ามาให้ด้วย
ส่วนอย่างที่บอกไปว่าคุณปอกับคุณโรเบิร์ตเองเนี่ยนะคะ
เมื่อวานเนี่ยก็เข้าไปแล้วค่ะก็เป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะที่เข้าไป
และก็ไม่ว่าจะเป็นนักข่าวพยายามจะเข้าไปรุมจ่อไมค์สัมภาษณ์ทั้งคู่
ปิดปากค่ะไม่ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดไม่พูดอะไรด้วยนะคะ
แล้วก็ทางด้านของคุณกรณีเรื่องของที่คุณแม่พนิดาเนี่ยนะคะ
กับทนายเดชาเนี่ยจะมีการไปร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับคนบนเรือเพิ่มเติม
ในข้อหาทำลายหลักฐานเนี่ยนะคะขณะนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับใคร
แต่ว่าคุณผู้ชมคะวันนี้มันมีข้อมูลเพิ่มเติมมาเกี่ยวกับเรื่องของพี่หนุ่มกรรชัย
แล้วก็ทนายตั้มเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องของการแจ้งความ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะคุณหนุ่มกัญชัยเขาเตรียมจะแจ้งความเอาผิดบังแจ๊กค่ะ
เพราะบังแจ๊กเนี่ยพาดพิงคดีแตงโมหลายประเด็นเลยนะคะ
ซึ่งเป็นภาพมือที่มีรอยสักถือปืนและระบุข้อความว่า
หนุ่มกัญชัยระวังตัวไว้ลูกปืนจะมาจากไหนก็ไม่รู้ระวังตัวให้ดี
แต่คือใช้ชื่อว่าแจ๊สสปุ๊กนิกปาปียองกุ๊กกุ๊กเอฟซีอะไรเนี่ย
คือไปเอาเพจของคุณแจ๊ดมาปลอมต่ออีกทีนึง
ใช่มาอ้างอิงอะ

มีรูปรอยสักที่มือแล้วก็มีข้อความเหมือนกับค่อนข้างคมคู่

แจ๊กถึงกับต้องขู่ฆ่ากันขนาดนี้เลยเหรอไม่รู้ว่าคุณหนุ่มเห็นหรือยัง
เป็นห่วงความปลอดภัยของครอบครัวคุณหนุ่ม
แค่เปิดประเด็นเรื่องผ้าที่บางแจ๊กอุปโลกขึ้นมาเจ็บแค้นหนักถึงกับต้องเอาปืนมาขู่ยิง
อันนี้คือทางทนายสิทธาเป็นคนโพสต์ข้อความนี้นะคะ
คือทนายตั้มมา โพสต์แบบนี้ เอา ไว้ นะคะและที่สำคัญเนี่ยในในถามว่าแล้วทำไมเนี่ยเอาเป็นเพจนี้มา เออก็ มาเตือน อะอืม
ทำไมเขาถึงไปคิดว่าเอ๊ะทำไมถึงคิดว่าเป็นบังแจ๊กเพราะอะไร
เพราะว่าในคอมเมนต์คุณผู้ชมในคอมเมนต์ของโพสต์นี้คือคุณทนายตั้มเขามีการเอาภาพของบังแจ๊กขึ้นมาเปรียบเทียบ
แล้วมีภาพภาพหนึ่งค่ะเห็นรอยสักบริเวณมือแบบนี้และเหมือนกันเด๊ะเลย
เขาก็เป็นการตั้งข้อสังเกตทีนี้คุณหนุ่มกัญชัยก็โพสต์ในภาพเดียวกันนี่แหละ
แล้วก็มีข้อความระบุไว้เลยว่าพอจะทราบมาบ้างครับขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงนะครับผมโอเคครับ
เออนะอะเนี่ยเดี๋ยวรอดูค่ะจะเป็นยังไงต่อทีนี้เนี่ยมีการไปตรวจสอบนะคะเขาบอกว่าเพจเนี่ย
โพสต์ภาพนี้อะจากที่เป็นภาพนี้แหละเขาบอกมีการโพสต์มาตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ทีนี้พอไปสอบถามกับทางบังแจ๊กเขาบอกว่าจริงๆมีการเคลียร์เรื่องนี้กับคุณหนุ่มจบไปแล้วนะ
แต่เจ้าตัวก็แค่ตั้งข้อสงสัยเอาไว้อย่างแหละว่าอ้าวทำไมคุณหนุ่มมามีหลักฐานรูปภาพวิดีโอคนบนเรือได้
เพราะว่ามันมีการปล่อยคลิปล่าสุดมาด้วยนะคะคุณผู้ชมจำได้ไหม
แล้วบังแจ๊กก็ตั้งข้อสงสัยว่าทั้งที่ห้าคนบนเรือเนี่ยเขาลบรูปภาพไปแล้ว
และเห็นว่าคุณหนุ่มกัญชัยเนี่ยน่าจะมีความผิดหรือเปล่าในประมวลกฎหมายอาญามาตรา
หนึ่งแปดเก้า นะว่าผู้ใดช่วยผู้อื่นซึ่งเป็นผู้กระทำความผิดหรือเป็นผู้ต้องหาว่ากระทำความผิด
อันไม่ใช่ความผิดและหูโทษเพื่อไม่ให้ต้องโทษ
ให้พำนับแก่ผู้นั้นโดยซ่อนเร้นหรือช่วยผู้นั้นไม่ให้ถูกจับกุม
ไปพาดพิงว่าคุณหนุ่มเนี่ยแหมเหมือนกับเป็นการช่วยหรือเปล่า

นะคะทีนี้แหละค่ะคุณผู้ชมครับมันก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้แหละนะ

ทีนี้จริงพี่หนุ่มเองแกก็เคยบอกในรายการก่อนหน้านี้นะ
หลักฐานคลิปวิดีโอแตงโมจริงมีอยู่ก่อนแล้ว
ตั้งแต่คนบนเรือมาออกรายการโหนกระแสตั้งแต่ตอนนั้น
ซึ่งจริงแกก็พูดจริงอะนะคะ
ก็บอกว่ามีการปรึกษาทนายเดชาว่าสามารถจะเปิดได้

ก็มีการประสานไปที่ทนายเดชาจะไปแจ้งความที่สนโคคราม
ในประเด็นที่บังแจ๊กเนี่ยพาดพิงด้วยนะคะ

เพราะว่าเหมือนกับถูกเอาเพจมาปลอมนะ
คุณแจงนะคะออกมายืนยันผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
เพจนี้ไม่ใช่เพจของแจ๊ดแน่นอน

จะแจ้งความดำเนินคดีกับเพจนี้ด้วยค่ะ ค่ะ อืม